ท่านผู้ชมครับดูเรื่องการเมืองกันหน่อยนะฮะ ก็อย่างที่ทราบนะครับ ค่ะ
มีนาคมนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องของการครบวาระของสภาแล้ว
แต่ว่าหลายฝ่ายก็มองกันว่าจะยุบสภาก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่จนครบวาระช่วงปลายมีนาคม
เมื่อวานนี้คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายมนตรีนะครับ
แล้วก็วิเคราะห์การเมืองไทยในช่วงเวลานี้นะครับ ส่วนบา
คุณทักษิณก็สวมบทวิเคราะห์การเมืองบอกคาดว่าการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ย
พรรคเพื่อไทย จะได้ สองร้อย เสียงขึ้นไปอันดับ สอง กับ สาม น่าจะอยู่ไม่เกินพรรคละร้อยเสียง
เนี่ยไม่น่าจะเกินห้าสิบเสียง
คุณทักษิณบอกบิ๊กป้อมกับบิ๊กตู่อยากเป็นนายกทั้งคู่
ตอนเลือกนายก มาถึงตอนนี้เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่จนครบวาระนะฮะ
หรือไม่ก็ยุบสภาใกล้ครบวาระไม่กี่วัน
คุณทักษิณบอกว่าเนื่องจากมองว่าพักรวมไทยสร้างชาติตอนนี้ยังไม่พร้อม
ยังตั้งตัวแทนจังหวัดไม่ครบ
ตู่เลยต้องดึงเกมให้อยู่ให้นานที่สุด
แต่คุณ ทักษิณก็ บอก นี่ถ้าเกิดตัวเขา เป็นพล เอกประยุทธ์เนี่ยนะ ก็มองเรื่อง การเมืองเขา ก็เลยมอง กฎหมายไป
จะพอแล้วจะกลับบ้านแล้วไปเที่ยวไปพักผ่อนดีกว่า
คงไม่เลือกจะอยู่ต่อจะไปต่อแน่ ทีนี้นี่ฮะหลังจากที่คุณทักษิณ
พูดเอาไว้เมื่อคืน นักข่าววันนี้เจอพลเอกประยุทธ์นะครับ
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ให้สัมภาษณ์หลายเรื่องแล้วฮะ
เรื่อง การทำงานต่างๆเรื่องคดีต่างๆนะครับ จนกระทั่ง นักข่าวถาม บิ๊กตู่บอก
ตกลงท่านจะอยู่ยาวหรือจะยุบสภาหรือจะอะไรยังไง

ก็ถามไปต่อเรื่องตู้ฮาวเรื่องนู่นนี่นั่น
เรื่องการเตรียมงบในการเลือกตั้งที่คอลโมต้องอนุมัติงบเอาไว้สำหรับกกต.

นักข่าวถามพลเอกประยุทธ์นะฮะบอกนี่คุณทักษิณเขาออกมาวิเคราะห์

ว่าท่านนายกเนี่ยคงจะอยู่ยาวไม่ยุบสภาอาจจะอยู่จนครบวาระ
เพราะพักรวมไทยรักษาชาติยังไม่พร้อม
เดี๋ยวลองดูนะฮะ ว่าพลเอกประยุทธ์ว่าอย่างไรฮะ
อย่าไปเสียตังค์ฟรีไปจ้างคนนั้นมาเห่ามาหอนไม่ต้อง
นี่ยังไงก็แลนด์สไลด์
เพราะประชาชนต้องการคนมาแก้ปัญหาให้เขา

ผมบอกว่าท่านควรจะกลับไปเลี้ยงหลานเถอะ
ท่านไม่มีหลานอะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็กลับไปเลี้ยงลูก
มันเราไปเที่ยวกัน นี่จริง ๆ ไปเที่ยวกันดีกว่า

คือพอได้ยินชื่อคำว่าแบบชื่อทักษิณออกมาปุ๊บ
วางมือเลยนะคะแล้วก็เตรียมเดินออกเลยอะ

ล่าสุดคุณทักษิณโพสต์นะฮะทุกผู้ชมครับ

แล้วก็บอกว่าคนที่มีอำนาจมากเท่าไหร่ก็เริ่มหันหลังให้กับความจริงมากเท่านั้น
ผมเพียงสะท้อนความจริงที่คนใกล้ตัวไม่กล้าพูดเพื่อให้ท่านได้รับรู้นะครับ
อันนี้บิ๊กตู่ใช่ไหม อ่ามีอีกตู่หนึ่ง คุณตู่จตุพรพรหมพันธ์อดีตประธานนปชนะฮะ ค่ะ คุณคุณ ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยไม่กี่วันนี้นะฮะ ทางคุณจตุพรเนี่ยเขาจะมีรายการของเขาอยู่นะครับ
เขาก็พูดวิเคราะห์หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ได้พูดถึงกรณีคุณทักษิณ
คุณ จตุพรเนี่ยบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยหักหลังคน เสื้อแดง ที่ยอมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายตายของพี่น้องประชาชนที่เข้าไป ร่วมในการต่อสู้
จนติดคุกและเสียชีวิตจำนวนมาก แทนที่จะผลักดันพรบนิรโทษกรรมให้กับคนที่ยอมเสี่ยงตายให้ก่อน
กลับไปผลักดันการนิรโทษกรรมแบบสุดซอยสมัย นายกยิ่งลักษณ์น้องสาวคุณทักษิณ เรา เสนอ เป็นกลางเป็นวาระ ไม่กำหนด
หวังให้ตัวเองกลับบ้าน จนทำให้เกิดม็อบกปปสขับไล่รัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
แล้วนำไปสู่การรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์ เมื่อคืนนี้คุณทักษิณที่ออกมาวิเคราะห์การเมืองใช่ไหม
ก็เลยพูดถึงคุณจตุพรที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วย
แล้วคุณจตุพรก็เลยออกมาโต้คุณทักษิณอีกรอบนึง

อย่า ไปฟังเลยครับ นี่ อย่าไปฟังเลยเปลืองเปลืองน้ำยาล้างหู อืม ใช่ไหม เออ
ที่ผมอยากจะบอกนายกทักษิณ ที่ท่านบอกว่าถูกเห่า
ผมจะบอกท่านว่าถ้าผมหมาท่านก็คือหัวหน้าหมานั่น
และเราพูดภาษาหมากันมานานแล้ว
แต่ว่าหมาเนี่ยนะครับมันมีคุณสมบัติข้อหนึ่ง คือเรื่องความซื่อสัตย์ อืม

นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ความเคลื่อนไหวการเมืองในช่วงวันนี้
ค่ะ อ่า ณเวลานี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อ